ส่วนนักเตะชนบุรี เอฟ ซี นะครับนำโดยเกริกฤทธิ์ทวีการกัปตันทีม
สินทวีชัยหทัยรัตนกุลธีรเทพวิโนไทย
เป็นตัวแทนทัพฉลามชน มีการรดน้ำดำหัว
โคชเตี้ยสะสมพบประเสริฐหัวหน้าผู้ฝึกสอน
เพื่อสืบสารประเพณีไทยนะครับเนื่องในเทศกาลสงคราน
ผ่านทางออนไลน์ด้วยโปรแกรมซูมมิตติ้ง
ก่อนเริ่มการฝึกซ้อมประจำวันเมื่อวานนี้นะครับ ทางนี้ชลบุรี เอฟ ซี จะมีการ
รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่เป็นประจำทุกปีแต่ในปีนี้มีการระบาดของโควิด สิบเก้า
ทำให้ทัพฉลามชนต้องแยกย้ายกันอยู่ที่บ้านเพื่อสนองมาตรการอยู่บ้าน
หยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับ สำหรับฟุตบอลไทยลีกเบื้องต้นได้หารือกับสโมสร
โดยประเมินว่าจะกลับมาแข่งในเดือนกันยายนนี้และไปจบในเดือนพฤษภาคมปีหน้า
แต่ยังต้องรอความเห็นชอบว่าจะเริ่มฤดูกาล สองพันยี่สิบ ตั้งแต่ต้น
หรือกลับมาแข่งต่อจากเดิมที่ผ่านไปแล้ว สี่ นัดนะครับ